มีเรื่องที่จะมาเตือนคุณผู้หญิงทั้งหลายอีกแล้วนะฮะ

คือความจริงก็ทุกวัยนะ

ถ้ามีคนมาบอกว่าโอ้กำลังมีเคราะห์
ต้องไปสะดอกเคราะห์ต้องไปแก้กรรม

ถึงที่สุดแล้วก็มันก็หลอกพาไปแล้วก็
ข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศกระทำอนาจารย์นะครับ
อย่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งล่อลวงเด็กหญิงสองคนอายุสิบสี่กับสิบสองนะฮะ
ข่มขืนในโรงแรมม่านรูด
หลังจากรู้จักกันแล้วก็ใช้กลอุบาย
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ดูลายมือได้ ดูดวงได้
เด็กสองคนกำลังมีเคราะห์นะต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์
พาเขาไปทำในห้องในโรงแรมม่านรูดแล้วก็ข่มขืนเขา

พอหลบหนีไปก็นู่นนะฮะโอ้โหตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมกราคมอะ
สงสัยไม่ได้ดูดวงตัวเอง ว่ากำลังจะมีเคราะห์
เมื่อวานตำรวจฮะเอาหมายสารไปจับถึงอู่ซ่อมรถที่ไปทำงานอยู่เลยนะครับ
อยู่ในย่านถนนบางขุนเทียนชายทะเลแขวงท่าข้าม
เขตบางขุนเทียนกรุงเทพผู้ต้องหาชื่อว่านายดุสิตบุญยฤทธิ์
อายุ สามสิบสี่ ปี ชื่อเล่นชื่อนายโนนะฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ในคดีพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารย์
อีกข้อหาหนึ่งก็คือกระทำชำราวแก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
นะครับก็ถูกจับขณะกำลังทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถเลยนะครับ
แล้วนายโนนี่ยังเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิแห่งหนึ่งด้วยนะ
จากการสอบสวนนายโนก็ยอมรับสารภาพนะครับเขาบอกว่า ตอนที่ตำรวจไปถึง
ยังงงทำงานอยู่ยังงงตำรวจมาจับเราเรื่องอะไร
ทำเป็นลืมเหรอทำเป็นลืม ไม่ได้ทำเป็นลืมคือก่อคดีจนลืม
เขาบอกว่าเขาเนี่ยยอมรับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
แต่ไม่รู้ว่าเด็กสองคนเนี่ยไปแจ้งความ
เพราะพอก่อเหตุแล้วก็ตัวเองก็แยกย้ายไปก็ไม่ได้สนใจอะไรเด็กอีก
คิดว่าก่อเหตุเสร็จแล้วก็ไปเนี่ยทำงงทำงานอู่ซ่อมรถอะไรอย่างนี้
นะครับจากการสอบสวนนายโนสารภาพครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมกราคม
ตอนนั้นเขาไปเดินห้างแห่งหนึ่งแถวย่านพระรามสอง
แล้วก็เจอกับกลุ่มของเด็กผู้หญิงซึ่งในกลุ่มของน้องผู้หญิงสองคน
ที่เขาไปข่มขืนกระทำชำราวเนี่ยมันมีเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่เขารู้จัก
บังเอิญรู้จักพอดีเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกตามเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังนะ
นายโนบอกว่าเข้าไปทักแล้วก็ชวนกันพูดคุยกันแล้วก็พากันไปดูหนัง
พอดูหนังจบก่อนจะแยกย้ายกลับนายโนก็ขอไอดีไลน์ของเด็กหญิงทั้งสองคนนะครับ
แล้วก็มีการติดต่อกันผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์นะฮะ แต่ทีนี้ตัวนายโนเองเนี่ย
เขาอ่านเขียนหนังสือไม่ได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ก็ใช้วิธีส่งข้อความเสียงพูดคุยกับผู้เสียหายแทนการพิมพ์ โอ้โหนะ
กระทั่งวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานายโนก็ชวนเด็กสองคน
บอกให้มานั่งเล่นกันไหมที่สวนสาธารณะย่านพระรามสอง อืม
พอเด็กมาถึงก็ทำเป็นออกอุบายว่าเออนี่เขาทำนายโชคชะตาดูดวงได้นะ

แล้วทีนี้ไอ้ที่เขาอ้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้
จากพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร
นายโนบอกว่าทีนี้มันบังเอิญไงคุณเขียนมาสอน
เรื่องที่ทำนายทำนายไปมันมีเรื่องที่ตรงไง
เด็กก็เลยเชื่อโอ้โหดูแม่น
นายโนก็เอาใหญ่เลยทีนี้บอกว่าน้องกำลังมีเคราะห์กันนะ
ถึงขั้นที่ครอบครัวอาจต้องแตกแยก
เพราะฉะนั้นต้องไปสะดอกเคราะห์ต้องไปแก้กรรม
แต่มันต้องมีสถานที่ต้องไปทำในห้องเงียบอะไรอย่างนี้
ก็เลยพาเขาไปที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
เด็กก็ยอมนั่งรถไปด้วยนะ
ไปถึงก็บอกว่าต้องสะดอกเคราะห์ด้วยการลงอัคระบนร่างกาย

ก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ทำการสะดอกเคราะห์
ก็อยู่ในห้องทั้งสองคนแล้วก็ข่มขืนทั้งสองคนเลย
คือเขาอ้างว่าทำพิธีไปทำไปทำมาแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยข่มขืนเหยื่อทั้งสองคนจนสำเร็จความไคร่
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเด็กไปส่งที่ตลาดย่านดาวคนอง
แล้วตัวเองก็จากไป
ก็ไปใช้ชีวิตทั่วไปไม่รู้ไปทำอะไรกับใครอีกนะ
เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ตำรวจเขาเอาหมายสารไปจับกลุ่มนะ
ตั้งใจนะพูดอย่างเงี้ยตั้งใจนะ นี้เสร็จปุ๊บ อะทางนั้นนอน แล้วก็เอาธูปมา เขียน ลงตัวนะ
ลงตรงนั้นแล้วก็พอนั้นเสร็จปุ๊บ
ถอด ก็คือถอดกางเกงน้องเขาก็ถอด
ก็คือผมไม่ได้เป็นคนถอดให้เขา เขาก็ถอดให้ผมหมดเลย
น้องคนนี้ที่ว่าที่นั่งฝั่งนี้ อีกคนนึงก็
คนนี้ผมผมไม่ได้ลงรายอะไรให้เยอะ
แต่ว่าคนคนนั้นอะ ผมลงให้
อันนี้เสร็จปุ๊บผมก็เลยอ่าทีนี้ผมก็เลยน้องน้องเดี๋ยวน้องถอดถอดกางเกงนะน้องเขาก็ถอด พอนั้นเสร็จปุ๊บผมก็เลยเอาเอาเอาอวัยวะเพศอะ อ่าสอดใส่ไปน้อง คนนั้นก่อนแล้วก็ค่อยมาคนนี้
ทีนี้ที่ทาง ผู้ปกครองของน้องเขาไปแจ้งความไว้เนี่ย
เพราะว่าทางผู้ปกครองบอกว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยแล้วเด็กสองคนกลับมาที่บ้านเนี่ย
คือพ่อแม่เขาเห็นว่าลูกเขาเนี่ยผิดปกติ คือไม่ร่าเริงเลยไม่สนุกสนานอะไรเหมือนเดิมเลย ค่ะ
ก็สอบถามข้อมูลไปมาจนทราบเรื่องก็เลยไปแจ้งความไปที่สอนอท่าข้าม
ตอนแรกเด็กก็ไม่กล้าเล่าให้ผู้ปกครองฟังผู้ปกครองบอกว่าต้องถาม
กล่อมถามอยู่สักพักนึงเลยนะเด็กถึงจะยอมบอกอะ
อย่าไปเชื่อนะฮะคือโอ้โหพวกนี้นี่ไม่มีจริงหรอกนะ
แก้กรรมสะดอกเคราะห์อะไรแบบไปห้องเงียบไปโรงแรมม่านรูดอย่างนี้
เห็นสถานที่แบบนี้แล้วก็ต้องรีบหนีอะ
นี่ขนาดอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะ น่าจะใช้ความพยายามของตัวเอง
เอาไปใช้ในทางอื่นให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ค่ะ
นี่ยังส่งข้อความเสียงไปหลอกล่อเขาจนพาเขามาข่มขืนได้
เด็กเขาหลงเชื่อเนอะ